ข่าวนี้ไม่ปล้นก็เหมือนปล้น
มีคนไปเติมน้ำมันเติมเต็มถังด้วยนะ
แล้วก็ไม่ยอมจ่ายค่าน้ำมันภาระหนัก

เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยเหลือเกิน

นี่กระบะมีหลังคาคันสีขาว

จอดเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเด็กปั๊มเขาก็มาวางป้ายเอาถามพี่เอาอะไรดีครับเอาเติมเต็มถังเลยน้องเขาก็ทำหน้าที่ของเขาอะค่ะแต่ท้ายที่สุดแล้วพอเขาเติมน้ำมันให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ
กลับกลายเป็นว่าคนขับรถคนนี้ไม่จ่ายค่าน้ำมัน

จุดตรงนี้คือปั๊มคาวเทคซ์

่งหน้ามาบเอียงที่หมู่๑ตำบลหนองขาม

ก็คือนายเชิดชัยยงยุทธ์ผู้จัดการบริษัท

เป็นคนที่ดูแลพนักงานในปั๊มนี้ค่ะ

ผู้จัดการเล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟัง
ผู้ชายมาเข้ากะเป็นกะกลางคืน
แล้วรถกระบะคันนี้เป็นกระบะ
โตโยต้าสีขาวไม่ทราบ
หมายเลขทะเบียนมีหลังคาแบบนี้ค่ะ

แล้วคนขับรถเนี่ยนะอายุน่าจะประมาณ
สักสามสิบถึงสามสิบห้าปีเป็นผู้ชาย
เขาลดกระจกมานิดเดียวคุณผู้ชมน้องเด็กปั๊มเนี่ยก็เลยมองเห็นหน้าไม่ชัด
เขาก็บอกกับเด็กปั๊มว่าเติมดีเซลเต็มถังท้ายที่สุดน้องไปเก็บเงิน
เพราะว่าเติมเต็มถัง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท แต่คนขับรถกระบะคันขาวน่ะปฏิเสธ
แล้วขับวืบออกไปเลยเข้าเกียร์กระชากรถออกไปเลยค่ะ
ผู้จัดการก็บอกว่าไปดูแล้วเนี่ยพยายามจะดูเลขทะเบียนรถจากกล้องวงจรปิดนะ
มันก็มองไม่เห็นนะคะแล้วก็คนขับเนี่ยเขาลดกระจกมานิดเดียวเอง
น้องเด็กปั๊มเขาก็เลยไม่สามารถอธิบายรูปร่างหน้าตาของคนขับรถได้
ทีนี้ก็เลยบอกบอกกับทุกคนนะคะ
ใครก็ตามที่จะเข้ามาใช้บริการที่ปั๊มน้ำมันทุกแห่งเลยนะ
อยากให้แบบจ่ายเงินเนี่ยอย่าทำแบบนี้เลยเพราะว่าการทำแบบนี้
เด็กปั๊มเขาต้องรับผิดชอบนะคุณบางทีคุณจ่ายเงินขาดเกินไม่ครบหรือยังไงเนี่ย
ปั๊มเขารับผิดชอบหมดเลยแล้วการทำแบบนี้เป็นการทิ้งภาระให้กับเด็กอะค่ะ
คิดดูสิคุณค่าแรงของเขาวันหนึ่งได้กี่ร้อยบาทกันเชียวต้องมารับผิดชอบ
ค่าน้ำมันเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท แล้วก็บอกยังไม่รู้ด้วยว่าตอนนี้เจ้าของปั๊ม
จะเอายังไงกับเรื่องนี้จะเก็บเงินค่าน้ำมันจากเด็กไหมหรือจะยังไง
แต่ก็อยากให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีด้วย
ถึงแม้ว่าไม่เห็นทะเบียนรถภายในปั๊มไม่รู้ว่าตามเส้นทางที่เขาขับไปเนี่ย
จะไปแกะรอยจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ไปเห็นป้ายทะเบียนรถหรือเปล่านะคะ